พาไปดูเรื่องราวของคนสู้ชีวิตคนหนึ่ง

แกะเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตาตัวเองเลย
ถึงแม้ว่าคุณป้าจะสูญเสียแขนทั้งสองข้างจากอุบัติเหตุไป

ออกมาเก็บผักเพื่อหาเลี้ยงชีพ

ก็ต้องตัด พอใกล้ออกจากโรงพยาบาล

แต่ป้าไม่เลือกป้าเลือกแบบนี้
เรารู้ไอ้อย่างนี้มันทำกินได้ไง

กว่าจะทำใจได้นะแล้วก็จะทำงานคล่องอะ
ก็จะหยิบนู่นหยิบนี่นานเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้มันชินแล้วไงเหมือนกับแขนตัวเอง

ตัวนี้มันเนื้อกับไอ้ไฟเบอร์มันเจ็บกำลัง
หัวไหล่เราเก่งมันก็ไอ้ตัวนี้มันก็ดึง

คิดว่าเออเราเวรกรรมของเรา
พออยู่นี้ก็เก็บขวดก่อนเก็บขวดได้พักหนึ่ง
ไม่ถึงปีป้าก็เลยเลิกมาเก็บผักนานเหมือนกันเลย
ก็ส่วนมากนะส่วนมากจะตีห้าเห็นไหมรถเยอะ

แล้วถ้าไปตอนประมาณตีห้าไปถึงที่ไปนั่งรอแป๊บนึงให้สว่าง
แล้วก็เก็บพอลากว่าจะเสร็จเนอะ
มานั่งกำสี่โมงก็ออกขาย
ส่วนมากจะเน้นวันอาทิตย์ขายดีวันหยุด
ส่วนมากจะผักบุ้งกับตำลึงสองอย่างเน้นนะ

กำโตหน่อยนะสิบบาทตำลึงมันรู้สึกจะหายาก
บุ้งนี่ห้าบาทตลอดเขาขายกันทั่วไป
ปกติคุณป้าเก็บผักขายทุกวันไหมครับ

เราจะรู้วันจันทร์นี่มันไม่ค่อยไม่ดีไง

แต่ก็บางครั้งก็ไปต้องไปร้อย

มันไม่แน่นอนนะลูกมันก็พอใช้จ่าย
แต่ก็พอค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ากินนี่แหละ
อาศัยเงินเดือนคนพิการด้วยแปดร้อยกับเงินคนแก่หกร้อย

มันก็เหนื่อยนะบางครั้งก็ท้อเหมือนกัน
แต่ว่าคิดในใจว่าท้อเราท้อทำไงได้ก็ต้องสู้
ก็คิดว่าเออเราเกิดมาแล้วเราต้องสู้เนอะ

ความดีทำเขาไว้เกิดมาเป็นคนชาติหนึ่ง

และอย่าจนน้ำใจ

คุณป้าหัวใจคุณป้านี่เกินร้อยเต็มร้อยนะคะ
เราสองคนพร้อมทีมงานเป็นกำลังใจให้กับคุณป้ามากเลยเนาะ
ส่วนใครนะคะที่อยากจะไปอุดหนุนผักของป้าแก่เนาะ
ไปกันได้ที่ตลาดเจริญสินธานี
อยู่ซอยเทศบาลบางปูหกสิบเก้าทับสองตำบลบางปูใหม่

หรือว่าโทรไปสอบถามป้าแกะก่อนก็ได้นะ

เราให้หมายเลขโทรศัพท์คุณป้าไว้นะคะ
โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง สี่ ได้เลยนะคะ

ถึงจะเกิดมาจนแต่อย่าจนน้ำใจ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปเติมน้ำใจให้กับคุณป้า
มีโอกาสลองไปกันดูนะครับ